คุณผู้ชมครับตอนนี้กลุ่มอุตสาหกรรมก่อสร้างรายใหญ่
ก็มีข่าวดีออกมาค่อนข้างมากในช่วงนี้
เพราะว่ารัฐบาลนั้นก็มีการส่งเสริมพร้อมเดินหน้า
จะส่งผลดีกับเรื่องของการลงทุนของอุตสาหกรรมนี้ต่อไป

กับคุณวิกฤตธีระวรรณรัฐนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัย
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงสกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจเหมือนเดิม
นะครับคุณวิกฤตสวัสดีครับ

ตอนนี้ประเมินหน่อยนะครับว่ากลุ่มของธุรกิจก่อสร้าง
มีเงินทุนหมุนเวียนมีความเติบโตมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าหมายถึงการเติบโตนะครับ
กับในเรื่องของตัวเม็ดเงินที่จะมีการเข้ามาลงทุน
แล้วก็งบประมาณที่รัฐบาลมีการกำหนดเอาไว้เนี่ย
ผมคิดว่าในช่วงครึ่งหลังของปี
นะครับก็ต้องมีไม่น้อยกว่า ห้าแสนล้านบาท
ก็แบ่งย่อยๆออกมาได้อยู่หลายโครงการ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวมอเตอร์เวย์ทั้ง สาม เส้น
นะครับก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ
มีในเรื่องของตัวรถไฟทางคู่นะครับอีกประมาณประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวสนามบินสุวรรณภูมิเฟสที่สอง
ตรงนี้ประมาณ สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านบาท
ในส่วนของตัวรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ตรงนี้เองก็อยู่ในโซนของตัวศูนย์วัฒนธรรมที่เชื่อมต่อไป
ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท
และยังมีสายสีชมพูสายสีเหลืองครับ

นะครับในครึ่งหลังเนี่ยผมเชื่อว่างานประมูลเหล่านี้น่าจะออกมานะครับ
นี่คงจะเป็นเม็ดเงินนะครับที่เราเห็นได้ชัดนะครับ
ว่าน่าจะมีการ เข้ามามีการลงทุนกันในระบบเศรษฐกิจเรา
แล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนกระตุ้นในเรื่องของตัวเศรษฐกิจ

ว่าเป็นการชิงดำของสองกลุ่มใหญ่สองกลุ่ม
กลุ่มอุตสาหกรรมก่อสร้างในครั้งนี้ไหมครับ

เลยก็จะมีทั้งอิตาเลียนไทยสเตคอนนะค
แต่พอในเรื่องของการประมูลในรอบนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกับนโยบายของภาครัฐที่มีการเร่งให้เกิดการลงทุนนะครับก็จะเปิดโอกาสให้กับเอกชนเนี่ยเข้ามาบิดงานไปนะครับแล้วก็เอางานตรงนี้ไปกระจายต่อให้กับกลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างอีกทีหนึ่งซึ่งอย่างยกตัวอย่างนะครับในส่วนของตัวรถไฟฟ้าสายสีชมพู

กำไรก็น่าจะไปได้สวย ถ้าเกิดว่านักลงทุนสนใจจะลงทุนกลุ่มนี้ เราต้องดูที่ปัจจัยอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เขาจะเรียกว่าดูจากงานในมือนะครับที่มีการประมูลได้งานมาแล้วก็รอที่จะมีการส่งมอบงานนะครับตรงนี้ก็จะเริ่มรับรู้กำไรเข้ามาเมื่อมีการสร้างงานแล้วก็ส่งมอบไปตามขั้นตอนนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่า
หุ้นในกลุ่มนี้นะครับตัวที่เราชอบเนี่ยก็คงจะเป็นตัวของช.การช่างเราจะเห็นได้ชัดว่างานในมือปัจจุบันที่มีอยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยมันก็น่าจะมีการทยอยส่งมอบงานทำให้กำไรเนี่ยมีการเติบโตได้ในระยะยาวนะครับวิธีการดูหรือการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันตามข่าวก่อนเมื่อไหร่ที่มีข่าวในเรื่องของการประมูลใครได้งานใครชนะงานโอกาสที่ราคาหุ้นจะมีการขยับขึ้นนะครับตามข่าวตรงครับ นี้ก็จะมาก่อนแล้วก็ค่อย ค่อยตามมาดูในเรื่องของตัวกำไรอีกทีหนึ่งครับ ครับครับถ้า
ถือหุ้นกลุ่มของก่อสร้างเราควรถือช่วงสั้นหรือว่าเก็งช่วงยาวๆดีครับคุณวิกิต ก็ต้องดูนะครับว่าในธุรกิจนี้ใครมีงานในมือที่รอโอนรอสร้างเยอะที่สุดนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นช.การช่างแล้วก็ดูจากงานตรงนี้แล้วมีการทยอยส่งมอบได้งานจริงแล้วก็มีในเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นจริงเนี่ยก็น่าจะเป็น กลยุทธ์ในการเลือกหุ้นในกลุ่มนี้มากกว่านะครับก็คือดู จากงานที่มีการส่งมอบได้จริงแล้วก็กำไรที่เข้ามา ครับ ครับครับก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้กับคุณผู้
ชมนะฮะขอบคุณคุณวิกฤตมากนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณวิกฤตธีรวรรณรัตน์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจของผู้ชมถ้าสนใจกลุ่มของการลงทุนในกลุ่มของก่อสร้างตอนนี้ก็ยังคงเติบโตแล้วก็ไปได้สวยเพราะว่ามีโครงการเมกะโปรเจกต์รอเกิดขึ้นอีกหลายโครงการของรัฐครับ ขอบคุณ ครับสวัสดีครับ